กดเข้าไปก็จะเป็นและ on air เสียงก็ ถึง
บอกคุณต้องเสียค่าธรรมเนียม
บาท เพียงแต่เราก็ ลองลองเดี๋ยวมานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว ก็ฟาร์มจะ

นะ ครับแล้วแต่ที่เราจะประสงค์ ไปไหนอะไป

โปรโมชั่นทั้งตัวเราและก็คนรอบ
โทรคุยกันต่อ กันบอกว่าคือไม่มีแอปผมว่าอย่างนั้นก็
บอกว่าอะไรนะถ้าไม่มีแอปเดี๋ยวก็จะส่งเลขหกหลักมาให้

พอข้อความก็เห็นเงินจากบัญชีออกไปประมาณหกหมื่นกว่า อืมตอนนั้น

ที่มามันมีข้อความเข้ามาหาผม

ก็ให้โปรโมชั่น ให้โปรโมชั่น
โปรโมชั่นทั้งตัวเราและก็คนรอบข้าง อืม
ฟรี เขาบอกให้ฟรี
ให้ฟรี ก็ เสร็จก็
ต้องอย่างน้อยต้องเสียค่าค่าธรรมเนียม เท่าไหร่

เขาบอกว่าฉะนั้นก็ถ้าเสียค่าธรรมเนียมต้องหา

ของอะไรกรุงไทย ครับ ของกรุงไทย

อ่า

แล้วก็กลับไปหน้าบัญชีก็โทรคุยกับกับ call

ถ้าไม่มีแอปเดี๋ยวก็จะส่งเลขหกหลักมาให้

ให้หกหกหลักนี้ของธนาคารเขาอะไร ไม่ ไม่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

พอข้อความก็เห็นเงินจากบัญชีออกไปประมาณ

ตอนนั้นตอนนั้นโทรศัพท์แห้งเลยใช่ไหม เอออาจารย์ก็แห้งเลย คือ
หลังก็เฮง เขาบอกว่าอ่าจะ อันนี้ครับ

คนรอบข้าง อีกสองท่าน

ก็ว่าอ่าเขาว่าไม่ใช่ไม่เสียค่าธรรมเนียมเขาว่า

ให้ไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์

เราก็เห็นเราว่าอ่าว่า

ผมก็ พอ กลับไปที่ โทรศัพท์ โอเคครับผมเอาแค่นี้ครับ

ผมไม่ใช่ผมก็มาที่ธนาคาร ธนาคารก็บอกว่า

อายัดบัญชีว่าไม่ได้แล้วต้องมาแจ้งความ

บัญชีออมทรัพย์เหรอ บัญชีออมทรัพย์